เล็กน้อยแต่อย่างนี้มาเจอกับน้อง
ดาวสุภาษาราผมก็สนุกเหมือนกันถึงแม้วันนี้คุณชิสาจะติดภารกิจ
น้องจูด้งก็ติดภารกิจมาไม่ได้
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้ดาวสุภาษามาแทนสักหนึ่งวันนะคะ
ขออภัยนะคะอาจจะต้องทำใจดูกันหน่อยนะคะวันนี้
ต้องทำใจดูอะไรมีแต่คนอยากดูคุณอยู่แล้ว

นี่วันนี้เป็นวันสำคัญด้วยธาตุแมวทั้งหลายอยากให้พึงระลึกเอาไว้

เจ้านายของคุณวันนี้เป็นวันเจ้านายก็คือวันแมวโลก
เล่าให้ฟังกันแบบนี้คุณผู้ชมบางคนอาจจะไม่รู้หรือบางคนรู้อยู่แล้วก็ว่ากันไป
แมวโลกนะวันนี้เนี่ยนะเขาถูกกำหนดขึ้นมาโดยกองทุนระหว่างประเทศ
เพื่อสวัสดิการสัตว์ในปี สองพัน
หมายหลักก็คือการกระตุ้นความเข้าใจและตระหนักรู้
เกี่ยวกับการดูแลเจ้าสัตว์ตัวน้อยที่แสนน่ารักบนโลกใบนี้
คุณเนี่ยรู้ดีคุณเนี่ยเป็นหนึ่งในธาตุแมว มีกี่ตัวมีกี่ตัว ใช่
ตอนนี้เนี่ยนะที่เลี้ยงอยู่ที่บ้านที่กรุงเทพเนี่ยมีอยู่หนึ่งตัวชื่อโคนี่
ชื่อโคนี่ดูฝรั่งหน่อยนะมันอาจจะไม่เหมาะกับหน้าผมเท่าไหร่
แต่เรื่องของเรื่องตอนนี้ถูกย้ายไปอยู่ที่พิศนุโลกแล้ว

คิดถึงไหมล่ะ ก็คิดถึงแต่ก็ให้มันดูแลแม่ผมไป

เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะในฐานะที่วันนี้เป็นแมวโลก
คุณธาตุแมวทั้งหลายเนี่ยจะให้อะไรเป็นของขวัญดีเอาคุณจะให้อะไรถ้าเป็นคุณ
ให้อาหาร โอ้ยก็ต้องให้ทุกวันอยู่แล้วไหมล่ะ
อาหารให้อะไรเป็นพิเศษนะเอาอย่างนี้พูดคุยกันแล้วกันนะคะในวันนี้ว่า
คุณที่เป็นธาตุแมวทั้งหลายจะให้อะไรน้องแมวเหมียวในวันแมวโลกค่ะ
ส่งมาทางไลน์นะฮะเรารอจะอ่านอยู่นะครับ
ส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมันหลากหลาย
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
เอ้าเกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานที่จังหวัดนครราชศรีมา
ไฟลุกโหมกระหน่ำตามภาพเลยฮะ
เขาว่ากันว่ามูลค่าความเสียหายนับล้าน

ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้เด้อ
โชเฟอร์แท็กซี่ในขอนแก่นโพสต์คลิปขอความเป็นธรรม
จอดรอรับผู้โดยสารอยู่ดี
โชเฟอร์แท็กซี่มากันสองคนมาหาเรื่อง
สวนกลับร่วงเลยจ้ะ
อืมที่จังหวัดสมุทรประการครับ
พอหนุ่มคนนี้ซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งมากินอยู่ดี
แล้วทำไมถึงเลือดท่วมปากได้
เอ้าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ติดตามกันแบบยาวไปเลยมีหลายเรื่องให้ได้ติดตาม
ดูข่าวหมูปิ้งนิดนึงแล้วโหกลัวเลยเห็นว่าเลือดกบปากเลยเหรอ
โอ้โหเป็นหมูปิ้งที่ใส่เลือดลงมาด้วยหรือเปล่า
ฝากเตือนอุบัติเหตุใหญ่ครับคุณสุพัสราครับแล้วก็เป็นเรื่องของเพลิงไหม้ด้วยเพราะช่วงนี้เห
ไหม้มันเยอะจริง ก็เลยต้องมาเล่าสู่กันฟังโรงงานแห่งหนึ่งที่โคราชโอ้โหไฟลุกไหม้ท่วมเลยครับ มาบ่อย นี่ เหตุไฟไหม้ฮะที่โรงงานไทยวิสุวรรณที่น
ราชสีมาโคราชนี่เองดูภาพเลยนะคุณผู้ชมน่ากลัวมากนะ ไฟลุกโหมกระหน่ำแบบนี้เลยฮะ โอ้โหตรงนี้เนี่ยไฟเนี่ยมันกำลังเผาไหม้ โอ้ตายตายตาย โอ้โห
เตาอบไม้พาเลสอยู่ มันก็เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีสิครับ

แล้วเขาคาดว่านะอันนี้เบื้องต้นเนี่ยนะมูลค่าความเสียหายนี่น่าจะเป็นล้านนะครับ
แล้วก็นำรถดับเพลิงมาสองคันก่อนนะในเบื้องต้นช่วยกันในการดับเพลิงครับ
พอลงพื้นที่ไปนะอย่างแรกที่ต้องตรวจสอบไม่อะไร
พอไปตรวจเจอว่าเอ้าเตาอบไม้พาเลทโอ้โห
ไฟมันต้องลุกไหม้แน่เลยก็เป็นเรื่องอย่างนั้นจริง
พวยพุ่งควันดำก็มาเจ้าหน้าที่ดับเพลิงบอกโอ้โห
รถต้องน้ำแน่นแน่นเลยค่ะใช่แต่ทีนี้ว่าตรงเนี้ย
จากมันเป็นเตาอบไม้แล้วไม้ก็ยังมีอยู่อยู่ในนั้นไง
เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีลุกแบบนี้เหมือนที่คุณผู้ชมเห็นลุกเต็มไปหมดเลยค่ะ
ก็เลยต้องใช้เวลาอยู่พักหนึ่งนะครับคุณสุพัสราครับ

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลานานประมาณสักสามสิบนาทีได้นะฮะ
จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้

อุปกรณ์ภายในเสียหายทั้งหมดเลยนะครับ
คิดเป็นมูลค่าเนี่ยเบื้องต้นก่อนนะ
เป็นล้านนะฮะหนึ่งล้านบาทได้นะครับ
แต่ยังเคราะห์ดีอยู่อย่างหนึ่งช่วงเกิดเหตุ

ไม่มีใครเสียชีวิตนะฮะแล้วก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ส่วนสาเหตุของเพลิงไหม้ในครั้งนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยคาดว่าน่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจร
นั่นคือการคาดการณ์เอาไว้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีหน่วยพิสูจน์หลักฐาน
เขาจะลงไปตรวจเช็คโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แต่อย่างนี้ละกันฝากเตือนภัยเพราะเอามาให้ดูกันนะฮะไอ้เพลิงไหม้เนี่ยหลาย
หลายคนคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเราแต่นี่แหละฮะมันเป็นสาเหตุอย่างหนึ่ง
ความประมาทอย่างหนึ่งมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว
ถ้าไฟฟ้ารัดวงจรโรงงานต่างต้องตรวจเช็คสภาพสายไฟของโรงงานของคุณ

ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่บอกว่าไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะคะ

เขากำลังนั่งรอผู้โดยสารอยู่ที่บขศขอนแก่น
หลังจากนั้นโชเฟอร์แท็กซี่เหมือนกันมากันสองคนกัน

เขาบอกว่าอยู่ไม่ได้แล้วลุกขึ้นมาสวนกลับ

ให้ดูกันอย่างนี้อย่าเพิ่งไปเอาสะใจนะ
บอกไว้ก่อนเราไม่สนับสนุนเรื่องของความรุนแรง
สนับสนุนค่ะแต่จะให้ดูว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไง

ลักษณะมาพูดคุยคือกล้องวงจรปิดจะได้ยินเหมือนกันนะ
เหมือนมาตอบว่าค่ะผู้เสียหายเขาก็นั่งอยู่แบบนี้ตอบคำถามไป
และหลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวจะเห็นผู้ก่อเหตุมือขวาฮุกขวาเข้าไปค่ะ
พัวเข้าไปเดี๋ยวนี้ช่วงนี้เขายังคุยกันอยู่นะ

เออเนี่ยคลิปคลิปนี้ถูกแชร์ในคนที่ใช้ชื่อว่าสิทธิ์แท็กซี่อีสาน
คุยกันอยู่สักพักแบบนี้แล้วไม่ได้มาคนเดียว

คนนี้มายืนเกาะตรงเสานี่นี่ดูเชิงดูเชิง
ช่วยกันตั้งคำถามกับผู้เสียหาย
แล้วเดี๋ยวของขึ้นแล้วนี่นี่หุกขวาไปหนึ่ง

ผู้เสียหายบอกโอ้ยขวาคืนโอ้โห

เกิดขึ้นประมาณสองวินาทีเท่านั้นเอง

เอาแต่อย่างนี้ครับลงไปนอนกับพื้น
หลายคนเขาก็ต้องมาช่วยกันดูภาพนี้อีกทีนะ
แถวบ้านนะถ้าแบบว่าเป็นภาษามวยนะเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม ว่า
ถ้าโดนตรงนี้แล้วก็คือมันทำให้คนสลบได้นะครับ
ยังงงอยู่เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา โอ้แต่ดูลูกศรแล้วผมงงจริงๆผู้เสียหายผู้ก่อเหตุ โอ้ เอาเอาเอาเป็นว่าผู้ก่อเหตุมากันสอง
เรื่องผู้เสียหายเจอผู้เสียหายสวนหลับเลยจ้ะ
ไปดูกันหน่อยว่าใครเป็นใครนะฮะในคลิปแบบนี้
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ฮะไปเจอกับนายทิติวัฒน์ชมเกลี้ยง
คนที่นั่งอยู่ในคลิปนั่นแหละที่เขาบอกตัวเขาเองว่าเขาคือผู้เสียหาย
แต่เขาก็จัดให้กับคนที่ต่อยเขาลงไปนอนกับพื้นนะอืม
คนนี้ฮะเล่าให้ฟังเขาบอกว่า
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมา

มือบวมก็ต่อยเข้าไปมือเจ็บมาดิ

เอาแต่อย่างนี้ครับเขาบอกว่าเรื่องราวเนี่ย
คู่กรณีเนี่ยเหมือนเดินมามาหาเรื่องของเขา
มาหาเรื่องลักษณะเรื่องของการพูดคุยอะไรบางอย่าง
เหมือนไปทำให้ญาติของฝั่งเขาเสียหาย
แต่ตัวเขาเองผู้เสียหายที่เรามีลูกศรสีเหลืองชี้เอาไว้
บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่ได้ทำจริง
แล้วเนี่ยล่าสุดคนที่เขานั่งอยู่เนี่ยที่ลุกขึ้นมาต่อยให้ผู้ชายคนนั้นสลบเนี่ย
เขาไปแจ้งความด้วยนะไปแจ้งความกับตำรวจสพย่อยเมืองเก่า
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ทีนี้การนำเสนอข่าวต้องนำเสนอข่าวสองด้าน
ฝั่งผู้เสียหายไปแล้วใช่ไหมมาฟังผู้ก่อเหตุกันบ้าง
เพราะว่าหลังจากที่ตื่นขึ้นมาพูดคุยได้อยู่นะ

ชื่อว่า คุณธนกฤษพลกฤษพงศ์อายุ สี่สิบหกปี ว่า ซึ่งมีสมาชิกอีกคนหนึ่
เขาบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันยอมรับผิดทุกอย่าง
ตอนนั้นโมโหโมโหที่เนี่ยคุณทิติวัฒน์เนี่ย
พูดให้ญาติผู้ใหญ่ของตัวเองได้รับความเสียหาย
และบวกกับเมา เอาเมา
บันดาลโทษะลงมือเลยจะไปลงมือกับเขาอะ
อยากขอโทษนะขอจบเรื่องเท่านี้ละกัน
ต่างฝ่ายต่างทำมาหากินเพราะว่าเป็นเพื่อนร่วมอาชีพกันไงคะ
ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกันอีกยืนยันว่าที่เห็นเสื้อแดงเดินไปด้วยน่ะ
ไม่ได้พาพวกไปทำร้ายร่างกายคู่กรณีนะ
เขาบอกไม่ได้เป็นลักษณะนั้นไม่ได้พาพวกไปค่ะ
ก็ใช่ไหมเพราะพอเห็นพอต่อยล่วงปุ๊บเนี่ยก็เดินไปเลยนะ

เห็นเพื่อนก็เห็นเพื่อนเพื่อนเดินไปเลยนะ

ไม่ได้ตั้งใจก็คือมาเป็นเพื่อน

เอาให้ดูกันนะเพื่อที่จะไม่ได้มีความรุนแรงแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ไปที่จังหวัดสมุทรประการบ้างฮะเพราะหนุ่มคนหนึ่งเขาบอกว่า
เขาซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งมาเคี้ยวไปคำแรก
เคี้ยวไปเลือดไหลออกปากเลยครับ
ดูไป เนี่ยข้าวเหนียวหมูปิ้งเจ้าปัญหาคายออกมาแล้วเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานด้วย
คุณผู้ชมฮะนายคนนี้ที่มาร้องเรียนก็คือนายทองภูลศรีดาศรีมาลาอายุยี่สิบเก้าปีเขาเล่าว่าเมื่อช่วงเช้าของวันที่เจ็ดสิงหาคม
ไปซื้อหมูปิ้งมาสองไม้พร้อมกับข้าวเหนียวหนึ่งห่อจากร้าน ย่านถนนปู่เจ้าสมิงพรายตำบลสำโรงกลางอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
อย่างที่ผมบอกเลยฮะกินไปไม้แรกไม่เป็นไรไม้ต่อไปเอ๊ะ เคี้ยวเหมือนโดนกระดูกมันดังแกรก
ดีจังเลยหมูปิ้งที่นี่มีกระดูกอ่อน ไม่ใช่แล้วแต่เคี้ยวไปแล้วมันยังไงมันเจ็บปากฮะ
เลือดไหลออกมาด้วยฮะ เขาก็เลยสงสัยเลยคายออกมาแล้วสำรวจดูซิว่ามันคืออะไรอุ้ย
ไอ้กรุบกรุบคืออะไร นี่เลยตามภาพเลยคุณสุภัสรา วาย
ใบมีดฮะใบมีดคัตเตอร์
โอ้โหมันปะปนอยู่ในหมูปิ้งอะ
เขาไปอยู่ยังไงอะ ไปลองฟังเสียงเขาเล่าหน่อยฮะ
กลับมาก็มากิน ใช่ พอ กลับมากินที่บ้าน แล้วไงต่อพี่
พอมาเคี้ยวไป ไม้ที่สองแล้วแหละใกล้จะหมดแล้ว
อันนี้มันมาโดนเหมือนมีกระดูกเงี้ย ก็เลยคายออก
เราเราเคี้ยวตอนแรกก็นึกว่ากระดูกใช่ไหม เหมือนกระดูกเลย ใช่

ครับ สักพักหนึ่งมันแข็งจัดก็เลยลองเอาออกมาดู
โอ้โหเนี่ยเอาออกมาดูแล้วถึงพบว่ามันคืออะไร

แล้วส่วนหนึ่งมันบาดเข้าไปชึกเข้าไปที่ปากเขาบอกเลือดกลบปากแบบนี้ต้องกลับไปที่ร้าน
อ่ากลับไปที่ร้านเลยไปบอกแม่ค้า
ให้รับผิดชอบ แม่ค้าเขาก็รับผิดชอบนะ
ด้วยการเอาหมูไม้ใหม่ให้

ผมก็ไม่กล้ากินนะนะเอาจริงถ้าผมเจออย่าง
เหมือนคุณทองภูลคุณทองภูลก็เลยไม่ได้รับมาค่ะ

แล้วมันมีใบมีดติดเนี่ยเอาไปตรวจสอบหน่อยสิ

ทางร้านเขาก็บอกว่ารับหมูปิ้งที่เสียบไว้แล้วเนี่ย
ย่างขายอีกทีนึงเขาไม่ได้เป็นคนทำเอง
ก็เลยขอเก็บเศษส่งให้ต้นทางเอาไปตรวจสอบให้

ก็ไปเคลียร์ให้เรียบร้อยแต่ภาพที่เห็นผมเล่าให้ฟังก่อนนะเดี๋ยวจะเข้าใจกันผิด
ภาพที่เห็นนี่คืออีกร้านหนึ่งนะซึ่งผู้สื่อข่าวเราแค่ไปคุยกับเขา
แล้วผู้หญิงคนนี้ร้านนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องราวที่เราพูดถึงไป
ไม่ได้เกี่ยวกับมีดคนในหมูปิ้งนะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ร้านนี้นะครับจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าผู้สื่อข่าวเราไปเจอกับพี่คนนี้
คือเจ๊อ้อยเป็นแม่ค้าขายหมูปิ้งแต่อยู่ในย่านนั้นเหมือนกัน
แต่ไม่ใช่ร้านที่พ่อหนุ่มคนนั้นไปซื้อ อยากลองไปถามว่าเอ๊ะย่านนี้มันมีปัญหาเหมือนกันไหม
ครั้งเจ๊อ้อยบอกว่าจะมีความระมัดระวังไม่ใช้อุปกรณ์ที่ของมีคมอย่างแน่นอนและ
แต่ละครั้งนะต้องทำด้วยความใส่ใจเหมือนกับว่าทำให้เรากินเอง
สำหรับไอ้กรณีนี้เนี่ยเธอมองว่าอาจจะเกิดจากความประมาทของคนทำนะ
และอยากจะฝากไปถึงคนขายหรือคนทำให้ระมัดระวังหน่อย
เพราะถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาชื่อเสียงคนอื่นเขาจะเสียไปด้วย
อย่างเจ๊อ้อยเนี่ยแกขายอยู่แถวนั้นคนเขาก็ไม่กล้าซื้อสิ
แต่เราต้องลงไปพื้นที่และให้ผู้สื่อข่าวไปถาม

คนแถวนั้นพอเวลาดูข่าวนี้ไปเขาจะได้กล้ามั่นใจ
ลงไปซื้อกับเจ๊อ้อยหรือว่าร้านอื่น
เจ๊อ้อยให้ลูกสาวทำร้านเจ๊อ้อยทำเอง
แต่ร้านที่เกิดเหตุการณ์ไปรับเสียบไม้มาแล้วมาขายอีกที
นั่นไง เออเอาไปตรวจสอบให้เขาหน่อยแล้วกันนะคะ
เพื่อความมั่นใจของลูกค้าค่ะ

ถ้าขับรถไปตอนกลางคืนเนี่ยแล้วไฟส่องสว่างข้างทางมันไม่มี
มีอะไรแวบเข้ามาอย่างแรกที่คุณคิดเป็นอะไร
โอ้โห ผมเป็นคนขวัญอ่อนอยู่แล้ว

แต่ว่าคลิปนี้ดิฉันไม่แน่ใจว่าผีหรือคน

คนคนพี่โยคนพี่โย พี่โยเบรกเบรกเบรก เบรกพี่โยเบรก อะ มันเนี่ย
ผีไหม
โอ้โหจริงเอาแต่เป็นผมผมก็อาจจะคิดว่าผีนะ

เอาแต่ว่าคนขับเขาบอกว่ามันน่ากลัว
เดินมาใกล้แบบนี้เขาบอกเขารีบเบรกเหมือนกัน
ในใจกลัวเอ๊ะผีเอ๊ะหรือคน

ครับ เจ้าของคลิปเขาบอกว่าเจอเหตุการณ์เนี้ยตรงเส้นบ้านแม่ปุงทางเข้าบ้านป่าตัน
แถวแถววัดดอยพระชาญอำเภอแม่ท้าจังหวัดลำปาง อ๋อแถวลำปางเหรอ
เขาบอกว่าเอ๊ะถ้าเป็นคนนะแล้วถ้าเดินมาแบบนี้นะ
เมาหรือเปล่าจงใจเดินมาให้รถชนหรือเปล่า

อกจากนี้คนเจอหลายคนแล้ว
เอาไม้มาขวางถนนช่วงสี่ทุ่ม
แถวนี้เหรองั้นก็แสดงว่าต้องระมัดระวังนะ จริง
เพราะว่าชาวเน็ตนะฮะที่มาดูคลิปนี้ก็คอมเมนต์ไปในทางเดียวกันนะว่า
ถ้าเจอแบบนี้ อย่าจอดนะ ระวังนะมันมืดด้วยใช่ไหม เอออย่าจอดค่ะ
อย่าจอดเอาถ้าเป็นผีก็คือจะได้ไปไกลผีแต่ถ้าเป็นคนก็จะได้มิจฉาชีพนะ
เดี๋ยวจะตกเป็นเหยื่อ ไม่แน่ไงอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้ไง
ต้องระวังเอาไว้ก่อนนะครับก็เตือนภัยกันเอาไว้นะ
สำหรับใครที่ใช้รถใช้ถนนแถวนี้นะครับค่ะ
เตือนเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างเราฝากเตือนกันทุกวันแล้วฮะ
ระวังในเรื่องการใช้รถใช้ถนนนะครับเป็นอุบัติเหตุระหว่าง
กระบะและรถจักรยานยนต์กลางสี่แยกเลยครับ

โอ้โหชนเต็มเต็มเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีนะ
ไปย้อนดูภาพกันอีกสักทีหนึ่งคุณผู้ชมว่าใครเป็นใครยังไงบ้าง

ก็เตรียมนะที่จะพุ่งตรงไป

ก็ต้องยอมรับนะตามภาพไม่ได้มากล่าวหากันนะ มาแบบไม่ได้เบรกเลย สี่แยกแบบนี้เกิดอะไรขึ้นฮะ ค่ะ อืม
ว่ามีสัญญาณไฟหรือเปล่าจากภาพเราไม่แน่ใจมันมีหรือไม่มีเนาะ
แต่ส่วนหนึ่งฮะต้องมีแน่ก็คือสัญญาณและสัญลักษณ์
นายบอกไปเลยยังไงคะดูยังไง
ดูฮะถ้าดูจากในภาพคุณจะเห็นกรอบสีขาว

นี่คือทางรองหรือหลายคนไปไปพูดในลักษณะเข้าใจง่าย

ประมาณอย่างนั้นแต่เอาจริงให้เรียกว่าทางเอกหรือไม่ก็ทางรองนะ
แต่คุณเห็นรถกระบะออกมาแล้วนี่แล้วรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ชะลอเลย
ก็กลายเป็นว่าเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
เอาพูดตรงถ้าพูดเรื่องทางเอกกับทางรองแน่นอนคุณต้องให้ทางเอกไปก่อน
ทางรองต้องชะลอถูกไหมแต่ผมก็ต้องบอกไว้อีกอย่างหนึ่งว่า
เมื่อเจอทางแยกคุณไม่ต้องไปสนใจหรอกครับว่าคุณเป็นทางเอกหรือทางรอง

ใช่ครับควรจะชะลอก่อนครับชะลอให้แน่ใจแล้วค่อยขับผ่านแยกนั้นไป

เอามาฝากเตือนกันไม่ได้มาตอกย้ำและไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะ

ที่ใช้ชื่อว่าศูนย์ควบคุมความปลอดภัยเทศบาลเมืองจันทบุรีครับ
ต่างคนต่างระมัดระวังจะดีกว่า
นอกจากจะระมัดระวังรถที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันเอง
ช่วงนี้ระมัดระวังฟ้าฝนด้วย
ให้คุณผู้ชมดูอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะ
เกิดขึ้นจากฝนล้วนค่ะ
ดูอีกรอบให้เป็นอุทาหรณ์เนี่ยค่ะ
ฝนตกถนนลื่นรถคันนี้เข้าโค้ง
แต่ล้อมันไม่ไปตามโค้งสิคะ

ออกขวาแล้วเดี๋ยวออกกลับไปซ้ายอีกทีหนึ่งค่ะ

ดิฉันตื่นเต้นตกใจกับข่าวไงคะเนี่ย
สาราข้างทางที่คนจะไปนั่งรอรถรอรักเนี่ย

เอาเป็นว่าแหมอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความประมาทสภาพรถและฝนตกถนนลื่น
ช่วงนี้ระมัดระวังนะคะเพราะว่าฝนจะยาวไปอีกค่ะ
ระมัดระวังกันด้วยนะครับอยากจะให้ระมัดระวังแล้วก็ปลอดภัยทุกคนจริง

เจ้ารู้จักไก่ขอทานหรือไม่
ข้าน้อยไม่รู้จักจริงท่านโปรดชี้แนะด้วย
ไก่ขอทานนี้เป็นไก่ตำนานที่อยู่ในประเทศจีน
อยากรู้ไหมว่าหน้าตาเป็นยังไงให้เจ้าทั้งหลายไปดูกันก่อน
นี่ดูเอาคุณสุภัสรา แล้วบรรยายแบบเป็นหนังจีนด้วย
คุณใช้คำว่าไก่ยาจกหรือไข่ไก่ขอทานเมื่อสักครู่นี้ไหนไก่เห็นแต่ก้อนดำ
ค่อยดูค่อยคลี่คลายออกมา
ค่อยแกะออกมาค่ะเดี๋ยวเขามีชื่อจีนนะ
ยังไง เดี๋ยวดิฉันอ่านก่อนต้องตั้งสติในการอ่านด้วย อ่านดี
เจี้ยวหัวจี อะขออีกทีได้ไหม เจี้ยวหัวจี
ทำไมต้องสะดุด ต้องตั้งสติต้องหายใจ
เอาอ่านเป็นชื่อภาษาไทยคือ
ไก่ขอทานหรือไก่ยาจกค่ะ
ผมว่ามันต้องมีที่มาที่ไปนะ มันมีที่มาที่ไปแน่นอนอาถี
คือว่าในอดีต
ในอดีตครับเขาว่ากันว่ามียาจกหรือขอทานคนหนึ่ง
ไปขโมยไก่มาจากบ้านเศรษฐี
ระหว่างนั้นขอทานวิ่งหนีไง
แล้วยังไงกลัวจะโดนจับได้
ก็เลยเอาใบบัวเนี่ยฮะมาห่อไก่เดี๋ยว

ก็วิ่งผ่านแอบเจอใบบัวข้างทางเด็ดมาเลย
แล้วก็ห่อไก่แล้วเอาดินโคนมาพอกไว้

แล้วกลายเป็นว่าคนที่จะมาตามเอาคืนมันตามมาใกล้ถึงแล้ว
ขอทานคนนั้นตัดสินใจ
เห็นกองไฟอยู่โยนเข้าไปในนั้นเลยเพื่อทำลายหลักฐาน

สุดท้ายขอทานหนีไปได้
แล้วเดินวกกลับมาเฮ้ยเจอไอ้ก้อนนั้น
ไอ้ก้อนที่พอกโคนเอาไว้แล้วข้างในเป็นไก่
ยังเจออยู่ ก็เลยไปคลี่ออกดูไอ้ยะ ยังอยู่
ไก่สุกแล้ว กินได้เฉยแล้วมันอร่อย
สุภาษาราไอ้ตำนานเนี่ยเขาเล่ามาอย่างนี้จริง
แล้วขอทานก็เลยเอาไอ้สูตรนี้ไปทำไก่ ขายไง
กลายเป็นเศรษฐี นั่นคือตำนานของทางเมืองจีนเขานะ โอ้
โอเคเอาเอาเป็นว่าตำนานก็ว่ากันไป
แต่ตอนนี้เจ้าไก่ยาจกกลายเป็นสตรีทฟู้ดยอดฮิตในเมืองจีนแล้วค่ะ
แต่ละอาหารเขาก็มีตำนานว่ากันไป

เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกัน กลับมาในเบรกนี้สนุกสนานกันต่อนะครับคุณสุภัส
เมื่อวันนี้มันเป็นวันแมวโลก เราควรจะต้องพูดถึงแมว ใช่ค่ะ เอ๊แล้วถามไปว่าจะเอาอะไรให้แมวดี เออ
ต้องเป็นปลานะ ถูกค่ะ เออแมวมันชอบกินปลาใช่ไหมล่ะ
งั้นจัดเลยแมวมันกำลังจะไปกินปลาดูซิว่าปลามันจะยอมให้กินไหม
ติดตามเลยในช่วงของสกิดยิ้ม

จะตบปลาจะกินปลา
เจอป่าตบให้โอ้โหดังพัว

แล้วดูดิโอ้โหนี่งับหางปลาแล้วนะ

กินปลาสดจะได้โอเมก้าทรี
จะได้สมองดีแข็งแรงแข็งแรง
แข็งอุ๊บมาละ โอ้โหตายแล้ว
ไม่รู้น้องแมวตัวนี้ปากจมูกยังดีอยู่ไหม
น่าจะยังดีอยู่แหละค่ะ
เขาก็คงจะเป็นบทเรียนไปนานนะ

ตั้งแต่วันนั้นนะข่าวว่าแมวตัวนี้เลิกกินปลาไปเลยนะครับ
มันกลายเป็นแมวมังสวิรัติไปแล้วนะครับ

เอายังอยู่ที่เรื่องของปลานะแต่เจ้าปลาตัวนี้เป็นปลาเกเร
ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาไปทำบุญ
แล้วไปเจอเจ้าตัวนี้แย่งอาหารคนอื่นกิน
ต้องโดนสั่งสอนค่ะพัวไปดูค่ะ

เฮ้ยอย่าแย่งกัน
เนี่ยเอาเนี่ยเอาให้ขนมปังเนี่ยมาจากไหนไม่รู้
ปลาเกเรเนี่ยพุ่งมากินของคนอื่นนะ

บุญมาทำครั้งนี้อยากจะให้ทั่วถึงทุกตัว

ต้องสั่งสอนผัวตบหัวปลาไปเลย

นะคะ เอาเอาปลาตัวนี้ไปอบรมซะ เขาไปแล้วค่ะเขาโดนตบทีเดียวไปแล้ว
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
ค่ะ
กลับมาในเบรกนี้นะครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
หนุ่มคนหนึ่งขับตามรถบรรทุกอยู่นานสองนาน
ทั้งที่เขาก็เปิดทางให้แซงแล้วทำไมถึงไม่แซง

ไปดูฮะ
ก็เลยไม่แซงมันสักทีอย่างนี้เหรอจะตามตูดมันเพราะคำนี้เหรอ
ก็ว่าแล้วทำไมมันไม่เสร็จ
ไปสักทีวะ ไม่แซงสักทีวะมันเพราะคำนี้ใช่ไหม อ้าวเนี่ยสุภัสราดูสิ เหตุผลที่คุณผู้ชายคนนี้ไม่ยอมแซง ค่ะ
เพราะมันมีคำคำหนึ่งเหมือนเขียนเอาไว้ดักคอ

โดยเฉพาะลูกผู้ชายอย่างคุณ
คงจะขับตามไปจนเป็นร้อยกิโลนู่นน่ะมั้ง

เออน่าจะใช่เพราะว่าไม่กล้าแซงไง

ไม่ได้เป็นคนใจน้อยซะหน่อย ก็เลยต้องขับตามอย่างนี้ไง เออ
เน็ตเขาก็มาคอมเมนต์กันเยอะไงนี่พี่นี่สุดยอดตัวจริง ยอมไม่ได้หรอกครับขับยาวตามไปเลย สุดท้ายเกิดอะไรขึ้น ถนนตรงนี้ติดยาวเป็นกิโลเลยครับทุกคนต่างไม่ยอมแซงรถคันนี้ฮะ เออ เป็นไรอะ อุ๊ยเป็นการยอมรับเหรอเอาผู้หญิงน่ะไม่รู้
สึกอะไรหรอกแต่ผู้ชายอะอาจจะรู้สึกอะเนาะ แต่เป็น
ผมไม่ไม่แคร์หรอกจริง ไปไปไป ไปปิดรายการ ปิดท้ายนะปิดท้ายวันนี้ไปดูภาพเจ้าหมาเพื่อนซี ไปไหน ไปปิดท้ายด้วย
เขาบอกว่าแม้ว่าจะเป็นเพื่อนซีกันแต่เรื่องอาหารยอมได้ที่ไหนล่ะ

อ้าวให้ปิดภาพปิดท้ายวันนี้คู่กัดสะบัดข่าวไปที่ภาพนี้เลยนะคะ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง